คุณผู้ชมครับข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย
ครัวเรือนทุกมื้อเราต้องทานข้าวกันครับ
วันนี้เขามีการนำข้าวหอมมะลิไปประกอบเป็นเมนู

ข้าวหอมมะลิหนึ่งถ้วยนำมาผัดในกระทะร้อนๆ
คลุกเคล้ากับส่วนผสมเพิ่มสีสัน
อย่างแครอท สับปะรด ลูกเกด แฮม
เมื่อผัดจนเข้ากันแล้วนำไปจัดใส่สับปะรดอบไว้
โรยหน้าด้วยไก่ หมู และกุ้ง เพิ่มโปรตีน
เป็นเมนูที่ใช้ข้าวเป็นส่วนผสมหลักค่ะ
และยังเป็นเมนูยอดนิยมของร้านบุษราคำ
ร้านอาหารไทยสไตล์ชาววังอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเมนูข้าวคลุกกะปิที่ทำได้ง่าย
เพียงนำข้าวมาผัดกับกะปิให้เข้ากันจนทั่ว
ใส่กระเทียมและกุ้งแห้งคลุกเคล้ากันเพิ่มรสชาติ
จากนั้นจึงจัดใส่จานและตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูแนะนำคือข้าวผัดน้ำพริกลงเรือค่ะ
นำข้าวไปผัดกับน้ำพริกกะปิหมูบด
ลุกเคล้ากับมะเขือพวงพริกขี้หนู
และจัดใส่จานตกแต่งอย่างสวยงามด้วยเครื่องเคียง
เป็นมะละกอหมูหวานปลาสลิดทอดกรอบและไข่เค็มค่ะ
เมนูที่มีข้าวหอมมะลิเป็นส่วนผสมหลักนะคะไม่
ว่าจะเป็นข้าวอบสับปะรด ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ หรือว่าข้าวคลุกกะปิ เมื่อนำมาคลุกเคล้าเข้ากับส่วนผสมที่เตรียมเอาไว้แล้ว
จากข้าวหอมมะลิธรรมดาก็จะกลายมาเป็นเมนูที่มีสีสัน
มีรสชาติและมีความน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ

ข้าวจึงเป็นส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้
ต้อยหัวหน้าแม่ครัวบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ที่เลือกข้าวหอมมะลิเพราะมีความหอมนุ่มและสีขาวสะอาดตา
คือข้าวส่วนมากเป็นคือเป็นอาหารหลักของคนไทยอยู่แล้ว
เพราะว่ามันมีมีคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้ค่ะ

ส่วนมากจะทานกับเปล่าๆมันก็ไม่ใช่อะค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ส่วนมากคนไทยจะจะทิ้งข้าวไม่ได้เลย

มันทำให้สีสันดีขึ้นสวยขึ้น
ถ้ามาปรุงแต่งเป็นเป็นเปลี่ยนดัดแปลงทำอาหารอย่างนี้ค่ะ
ทำให้สีสันให้เราน่าทานขึ้นนะคะ
อย่างของทางเหนือเขาก็มีของทางอีสานเขาก็มี

มันก็ดัดแปลงกันไปแต่ละภาคแต่ละ
เมื่อต้องเตรียมข้าวให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
ที่นี่จึงเก็บสต๊อกข้าวเป็นกระสอบ

มาเก็บไว้จำนวน สามถึงสี่ กระสอบค่ะ
เราต้องดูว่ามีจองเยอะไหม
ถ้ามีจองเยอะเราก็สั่งมาสต็อกเอาไว้
ให้มันพอกับจำนวนภายในแต่ละอาทิตย์

เราจะไม่สั่งเข้ามาสต็อกมากจนเกินไป

แต่ว่าสต็อกเนี่ยเราจะสต็อกสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้ข้าวทีห้าสิบกิโล
แล้วก็เทใส่ถังอย่างที่ที่ที่บอกนะคะ
แล้วก็ทีนี้มันมันเยอะเกินอะแล้วเราตัก

เราก็ใช้ข้าวเป็นแพ็คแพ็คละห้ากิโล
แล้วก็ถุงกระสอบหนึ่งมันจะมีหกถุงเนี่ยค่ะ
เราก็ซื้อสั่งทีละกี่กระสอบกี่กระสอบเราก็สั่งเข้าไป
แต่ยังมีลูกค้าบางส่วนจะนิยมสั่งกับข้าวมาทานเปล่า

ทำให้ข้าวที่เตรียมไว้ยังคงเหลือ
เมื่อทางร้านนำข้าวมาดัดแปลงเป็นเมนูข้าวผัดต่างๆ
จึงช่วยให้ลูกค้าหันมาสั่งเมนูข้าวรับประทานกันมากขึ้นค่ะ
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน